ใครเป็นสาวกกามิกาเซบ้างยกมือ

ยุคหนึ่งต้องเคยเป็นสาวกนะจ๊ะ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมเรามีสองสมาชิกจากกามิกาเซเข้ามาปะกัน
จะน่ารักมุ่งมิ้งขนาดไหนไปติดตามกันค่ะกับช่วง

ใครเป็นสาวกกามิกาเซทางนี้เลยจ้า

เขื่อนดันัยและหวายปัญญริสา

มาปะกันทั้งที มันก็ต้องมีปล่อยของใส่กันบ้าง แค่คนรักที่หล่นหาย แค่ความรักหนึ่งผ่านไปเรื่องต้องเข้าแข่งถึงทุกครั้งสู่จำ
แรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็
มีแต่คำว่าน่ารักน่ารักน่ารักน่ารักน่ารักเต็มไปหมด
ชุดอย่างกับซินเดอเรลล่าเลยค่ะลูก
ส่วนอีกฝั่งก็ตาสมาก
เซ็กซี่อย่างมีสไตล์แบบไหวๆนะเฮ้ย

นี่ก็แอบเชียร์อยากให้มีผลงานร่วมกันอีกสักที
คงจะดีไม่เบาจริงไหมจ๊ะเอฟซี
จ๊ะ
เลิศนะคะดิฉันเป็นแฟนคลับหวาย
ตอนนั้นเขาร้องเพลงห่างกันสักพักห่างกันสักพัก